ส่วนอีกหนึ่งที่ที่ดิฉันจะพาไปอยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่นี่เขามีตลาดที่เป็นกิจกรรมพิเศษค่ะ
แล้วกิจกรรมที่ว่าเนี่ยอุ้ยหวาดเสียว
ไปกันก่อนนะคะที่บริเวณสามแยกหนองแดงหมู่สิบสองตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะแก้วนะคะก็คือ นาย สมศักดิ์ดีแป้น ค่ะ นะครับ งานนี้คิดว่
เขาได้มีการเปิดตลาดตลาดนัดชุมชนคนกันจุค่ะ
แล้วเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เป็นวันแรกของการเปิดตลาดด้วยนะ
ก็เลยทำให้มีพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดตลาดมาขายของกันแบบเพียบเลย
เขาบอกว่ามาขายแบบไม่คิดค่าแผง
แผงแบบนี้ได้ฟรีเลยคุณ
เปิดไปเปิดมาก็เลยเกิดปิ้งไอเดียขึ้นมาอยากจะเอาใจชาวบ้าน
เขามาเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของในตลาดกันหน่อย
ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ

กติกาของเขาคือทุกคนจะได้รับสิทธิ์คนละหนึ่งสิทธิ์
ในการซื้อไข่ไก่ในราคาฟองละหนึ่งบาทเท่านั้นนะ

แต่คุณจะต้องใช้มือเพียงข้างเดียว

แล้วกำไข่เอาไว้ในมือให้ได้มากที่สุด

เอาไปเลยในราคาเพียงฟองละ๑บาทเท่านั้น

ว่ามือของคุณจะสามารถกำไข่ได้มากน้อยแค่ไหนในหนึ่งมือเท่านั้น
ถ้ากำได้หกฟองคุณก็จ่ายหกบาท

หล่นจากมือแล้วตกแตก ไข่ฟองที่แตก
คุณจะต้องจ่ายในราคาฟองละห้าบาททันที

งานนี้นะคะบอกเลยว่าหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมา

โอ้โหทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นทั้งเล้าใจทั้งหวาดเสียว
ไข่ฉันจะตกไข่ฉันจะแตกไหม
สำหรับใครที่อยากจะมาเดินจับจ่ายใช้สอย

แล้วก็วันพฤหัสบดีตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงเป็นต้นไป

ฮะ ให้ไปฝึกกำไข่ที่บ้านเหรอ ใช่

จะได้ที่บ้านไงก็เอาไข่มาแล้วลองกำดูว่า
มือเรามือนึงจะสามารถกำไข่ได้มากน้อยขนาดไหน
แต่ผมเนี่ยนะกำไข่อย่างนี้ไม่ถนัดหรอก
เหรอ ผม ถนัดกุม

ต้องกุมมันเอาไว้นี่จะต้องมือประมาณอย่างนี้

ค่ะ อาจจะเป็นไข่เป็ดก็ดี
ไข่มันเปราะมันแตกง่ายก็ต้องระมัดระวังในการ